เราไปดูเรื่องราวของการค้าขายกันหน่อย
ในการสร้างจุดเด่นให้กับตัวเอง
ตอนนี้นะเขาไม่ธรรมดาแล้ว
เขามีการแต่งกายที่เรียกได้ว่าว้าว

ดีมันก็อาจจะเหมือนชุดนอนนะคะ
แต่ดูไปดูมาแล้วนะคะก็ทำให้เรานิยามและคาดเดาได้ว่าน่าจะเป็นชุดนี่เลย
เขาเรียกว่าเป็นชุดม้ายูนิคอน
นี่เด็กสาวน่าจะชื่นชอบนะม้ายูนิคอนตัวสีชมพู
มีเขามีผมสีสวยเนี่ยนะคะ
เธอก็เดินผ่านไปผ่านมาบริเวณสี่แยก
ขายพวงมาลัยเป็นที่สะดุดตาของคนที่ขับรถอยู่แถวนั้นละคุณผู้ชม
ไม่สะดุดตาได้ไงชมพูขนาดนี้
ใช่แล้วค่ะนี่คือบริเวณสี่แยกไฟแดงเกาะตะเคียนตำบลวังกระแจอำเภอเมืองตราดนะคะ
คนขายพวงมาลัยเธอคนนี้ก็คือคุณจิตราเรืองประดิษฐ์อายุยี่สิบหกปีค่ะ

เธอบอกว่าเธอขายพวงมาลัยอยู่สี่แยกนี้มาสามปีแล้วนะ

ใช่แต่เหตุผลที่ใส่ชุดยูนิคอนมาขายพวงมาลัยเนี่ยเหตุผลแรกคือว่าเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว

ก็เลยได้ไอเดียว่าเออทำไงดีจะได้ขายของได้อย่างมีความสุขไม่ต้องทนหนาว

ก็เลยซื้อชุดยูนิคอนมาขายมาใส่แล้วก็เป็นจุดขายไปเลยอะค่ะ

ซึ่งต้องบอกนะว่าการที่เธอเปลี่ยนแปลงการแต่งกายแบบนี้เป็นจุดสนใจเป็นมิติใหม่ในการขายพวงมาลัยในพื้นที่นี้เลยอะ
เพราะว่ายังไม่มีใครเขาทำแบบนี้กัน

เราอาจจะเคยเห็นคนที่เขาขายพวงมาลัยใส่ชุดสไปเดอร์แมนบ้างแหละใส่ชุดฮีโร่ต่างๆแต่เป็นที่อื่นไง

กลายเป็นว่าตอนนี้คนที่เขาทักเนี่ยนะทักพี่คนนี้

เฮ้ยไม่เอาแล้วพวงมาลัย

จริงขายสองอย่างไปด้วยเลย
ก็ได้ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่เป็นโอกาสทางการทำธุรกิจเหมือนกัน

แต่สำหรับการขายพวงมาลัยของพี่เขาบอกว่าประสบความสำเร็จ

ปกติแล้วเนี่ยขายวันหนึ่งประมาณร้อยพวง

ยอดขายเพิ่มเป็นสองร้อยพวง

แถมบางวันเนี่ยไม่พอขายนะคุณ

พวงละยี่สิบบาทก็ถือว่าได้กำไรอยู่นะไม่น้อยเลยทีเดียว

ไอเดียดีลองไปปรับใช้กันดูแล้วกัน
สำหรับการทำมาค้าขายไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้ว
แต่เนาะไอเดียนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากนะคุณผู้ชมนะ